หลังจากที่ทางด้านของกระทรวงเกษตรของเกาหลีใต้เนี่ย
เขามีการประกาศการเตือนระดับสูงสุด
เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ยังไม่พบในผู้ป่วยนะครับพบในสัตว์

ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
โดยในแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวถึงกระแสข่าวการประกาศเตือนภัยไข้หวัดนก
ระดับสูงสุดของกระทรวงเกษตรเกาหลีใต้

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทย
โดยได้มีการบรูณาการทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว

กระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในการเฝ้าระวังทั้งในสัตว์ปีกในธรรมชาติด้วยนะครับ

พร้อมกันนี้ได้มีการกำชับสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ
ยึดสี่มาตรการสำคัญในการป้องกันควบคุมโรคไข้หวัดนก
นั่นก็คือ หนึ่ง เฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกในพื้นที่

ให้แจ้งเตือนโรงพยาบาลในพื้นที่ทันทีครับ
เฝ้าระวังหากพบสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติ
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
คำแนะนำแก่ผู้เดินทางไปในพื้นที่
ที่มีรายงานผู้ป่วยหรือว่าสัตว์ปีกติดเชื้อ
แล้วก็สี่นะครับให้เผยแพร่ข้อมูลความรู้แนวทาง
ในการคัดกรองและดูแลรักษาผู้ป่วยไข้หวัดนก

เบื้องต้นก็ยังไม่มีข้อห้ามในการเดินทาง
ไปในประเทศที่มีการแพร่ระบาด
แต่ขอให้ระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อ
หากมีไข้ไอเจ็บคอหอบเหนื่อยและสัมผัสสัตว์ปีก

แต่ว่าถ้าคนเราอยู่ในอาการปกติอยู่นะครับ

ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนและหลังปรุงอาหาร
รวมถึงระหว่างรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำ
หน้ากากอนามัยเมื่อเป็นหวัด
แล้วก็ไม่นำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายมารับประทานด้วย
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้ไว้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ของกรมควบคุมโรคเขา
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ